มีข่าวดีสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนผู้มีรายได้น้อยเอาไว้
เมื่อคณะรัฐมนตรีนั้นอนุมัติให้มีการเพิ่มวงเงิน
ในการใช้จ่ายเพื่อการอุปโภคบริโภคเพิ่มขึ้นนะครับ
หากว่าเข้าร่วมโครงการพัฒนาตนเอง
ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในมาตรการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย
ระยะที่สองที่จะเน้นการฝึกอาชีพให้มีรายได้เพิ่มขึ้น
ติดตามจากรายงานครับ ที่ปรึกษารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
คลัง นะครับ เพราะว่าพรบวินัยการเงินการ คลัง ร่างฉบับ ใหม่ เปิดเผย ว่าที่ประชุมคณะ รัฐมนตรีหรือครม. เห็น ชอบในหลักการมาตรการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยระยะที่สองพร้อมสั่ง การให้ ธนาคาร ออมสินและธนาคาร เพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสดำเนินหกมาตรการสิบแปดโครงการ และที่ผ่านมานะครับ ที่กฎ ที่เรา เคยได้ยินมาว่าเป็นเฟสสอง
โดยมาตรการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย
บาท งบพัฒนาคุณภาพชีวิต
บาทและงบใช้จ่ายค่าสินค้า
อุปโภคบริโภควงเงิน
บาท มาตรการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยระยะที่
เน้นให้ผู้ที่ถือสิทธิ์ผู้มีรายได้น้อย
มีโอกาสในการพัฒนาอาชีพ

โดยมีมาตรการจูงใจให้ผู้ที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการ
จะได้รับเงินเพื่อการอุปโภคบริโภค
จากเดิม สองร้อย บาทเป็น สามร้อย บาท
และคนที่เคยได้ สามร้อย บาทจะเพิ่มเป็น ห้าร้อย บาท
ให้มีผลในเดือนมีนาคม สองพัน
จุดเด่นใหญ่ ๆ ของโครงการนี้นะครับก็
เป็นครั้งแรกที่มีการจัดทำมาตรการที่มีการบูรณาการความร่วมมือ
โครงการในการแก้ไขปัญหาความยากจน
แล้วก็เป็นการแค่แก้ไขปัญหาแบบไม่เหวี่ยงแหนะครับ

และนอกจากนี้ก็ยังเป็นการออกแบบแนวทางการพัฒนาคุณภาพชีวิตเนี่ย
ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในการวิเคราะห์และเสนอแนะแผนที่ชีวิตให้แก่ผู้มีรายได้น้อยนะครับ
และนอกจากนั้นยังมีการบันทึกและติดตามผลสำริดอย่างใกล้ชิด
เราก็หวังว่าครั้งนี้จะเป็นการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน
เพราะว่าผู้มีรายได้น้อยจะสามารถพัฒนาตนเองได้นะครับ
ส่วนภาคเอกชนที่เข้ามาช่วยพัฒนาอาชีพให้ผู้มีรายได้น้อย
จะสามารถลดหย่อนภาษีได้ หนึ่งจุดห้า เท่าของรายได้ เป็นระยะเวลา สอง ปี
หรือถึงเดือนธันวาคมปี สองพัน
เมืองต้นเชื่อว่าจะมีผู้มีรายได้น้อยได้รับประโยชน์ สี่ล้านเจ็ดแสน ราย
ทั้งนี้ในส่วนของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร
มีมาตรการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรที่มีรายได้น้อย วงเงินรวม เก้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท
เช่นการผ่อนปลนดอกเบี้ยหลักประกันวงเงินกู้
ส่วนธนาคารออมสินนั้นมีวงเงินช่วยเหลือรวมกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท
แก่สินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำให้กับผู้มีรายได้น้อย
รายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาท เพื่อใช้เป็นเงินในการสร้างอาชีพหรือหารายได้เพิ่ม
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน